คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถาบันการศึกษาสองข่าว
เรื่องเกี่ยวกับการทำโทษเด็กนักเรียน
มันมีทำโทษทั้งให้ยกเก้าอี้ขึ้นเหนือหัวกับให้ตี
ดูสองที่ก่อนค่ะคุณผู้ชมที่แรกเนี่ยนะคะที่โคราชที่จะพาคุณผู้ชมไปดู

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ครูสังคมด่าเด็กว่าโง่
ที่ด่าเพราะอะไรรู้ไหมครูเขาถามคำถามเด็ก
แล้วเด็กตอบไม่ได้เดี๋ยวดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่ด่าเด็กนักเรียนฮะ
ขณะที่เด็กนักเรียนก็ถูกลงโทษด้วยกัน

ใช่ค่ะนี่เป็นคุณครูหมวดสังคมที่โรงเรียนที่อุบลเนี่ยนะคะ

คือเด็กนักเรียนก็ถูกทำโทษแบบนี้ค่ะ

เพจคณะอุบลปลดแอบเนี่ยเขาเอามาเผยแพร่
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังนะเพราะว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง

ข้อความเนี่ยนะบอกว่าห้องหนูเรียนกับแกมาหลายคาบแล้วค่ะ
พอจะรู้ว่าเป็นคนแบบนี้
เรื่องวันนี้ก็คือเหมือนแกจะบอกแนวข้อสอบแกในที่นี้คืออาจารย์นะ อธิบายหัวข้อต่าง
เวลาที่อาจารย์อธิบายเนี่ยคืออาจารย์แกก็จะถามแล้วก็พูดถึง
แต่ว่าประเด็นที่มีการพูดถึงกันเนี่ยคือเรื่องระบอบสมบูรณายาสิทธิราช
ทีนี้ล่ะค่ะอาจารย์ถามว่ามันเป็นยังไง
เพื่อนนักเรียนก็ช่วยกันตอบพูดไปเนี่ยคืออาจารย์ก็ยังด่าไป
ทีนี้มันมีช็อตที่ว่าอาจารย์ถามว่าระบอบนี้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหม
เป็นประมุขของประเทศกับอะไรนี่แหละคำถามนี้แหละ
เพื่อนในห้องช่วยกันตอบเด็กเขาก็ตอบกันมา
ประชาชนบ้างราศดรบ้างรัฐธรรมนูลบ้าง
ทีนี้พอตอบไม่ถูกเขาเรื่อยก็ไม่มีใครกล้าตอบ
ก็เลยทำให้คุณครูด่านักเรียนแล้วก็ให้เด็กยืน
ให้ยกเก้าอี้เอาไว้บนหัว แล้วเพื่อนคนนึงเนี่ยพยายามตอบ
แล้วเหมือนกับว่ามันก็เลยกลายมา เป็นคลิป แบบที่คุณผู้ชมเห็น มึงรอ กูต่อได้สิวะ
แบบที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละ นะครับคือถ้าเข้าไปดูในคอมเมนต์ต่างๆนะฮะ
ก็มีคนเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในห้องเรียนนะครับ
คนที่เป็นคนคือเด็กนักเรียนคนหนึ่งบอกก็ไม่ได้เถียงครูนะ
แต่ว่าแค่จะชี้แจงให้คุณครูฟังเท่านั้นเอง
ยังไม่ทันเอ่ยปากเลยในสิ่งที่จะตอบแล้วครูก็ด่าว่าโง่
เด็กนักเรียนก็บอกครูคะโง่ตรงไหนคะอยากให้ครูอธิบาย
ครูก็ยิ่งด่าใหญ่เลยหลังจากนั้นครูด่าโดยที่ไม่ฟังเด็กนักเรียนแล้ว
อันนี้เป็นเด็กนักเรียนต้นเรื่องเขาก็ไปอธิบายเพื่อน
ที่เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเกิดอะไรขึ้นเธอ
เด็กนักเรียนคนนั้นก็พยายามอธิบายครูนะครับ
แต่ทีนี้หลังจากที่ครูลงโทษแบบนี้ให้ยกเก้าอี้ขึ้นเหนือหัว
แล้วก็ฟังครูด่าสักพักหนึ่งครูก็ให้นั่งแล้วก็เรียนกันต่อ
พอเรียนกันต่อเสร็จครูก็ถามคำถามถามคำถามเดิม
เด็กก็ตอบไปแล้วก็ตอบผิดเหมือนเดิมนะฮะ
แต่ครูไม่ด่าแล้วครูบอกเออก็แค่ตอบมาเนี่ย
เอ่ยปากมาแค่อ้าปากมาครูก็ยอมรับได้

เด็กนักเรียนก็งงเอาเมื่อกี้ก็ตอบตอบผิดก็โดนด่า
พอครั้งนี้ครูอารมณ์ลงแล้วแล้วตอบไปตอบผิด
ครูบอกไม่เป็นไรเอ้างงเด็กนักเรียนก็งงนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองทางสังคม
การปกครองของประเทศไทยอะไรเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวมันก็จะถูกโยงไปที่เรื่องของการบ้านการเมืองอีกนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะ
ก็ถามไปที่ผอที่โรงเรียนนี้นี่แหละ
ผอบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมว่าตอนนี้
ครูสังคมในคลิปที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะได้ขอโทษเด็กนักเรียนชั้นม สี่ทับสิบเจ็ด แล้ว
แล้วคุณครูสังคมก็มีการพูดคุยมีการปรับความเข้าใจกันด้วยดี
แล้วครูก็ขอให้เด็กลบโพสต์
แล้วคุณครูเองจะขอโทษผ่านสื่ออีกครั้งหนึ่งด้วย
อันนี้คือล่าสุดที่นักข่าวของเราสอบถามผ
นะครับ ครับ อะอันนี้เรื่องหนึ่ง ยังไม่หมดยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่บอกไงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบทำโทษนักเรียนอะเมื่อกี้ยกเก้าอี้แล้วใช่ไหมคะแต่อันนี้คุณสืบสกุลดูสิ โอ้โ ห ใช่ต้องบอกก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วิทยาลัยในโคราชคุณครูตีตีเพราะอะไรรู้ไหม ครับ ดูนะ การ ฟาดของเขานะฮะ
ไปเข้าแถวเคารพทงชาติไม่ทัน

โอ้โหคุณได้ยินเสียงฟาดไหมคุณได้ยินไหม

ดังมากค่ะแล้วดูสภาพรอยแผลที่เห็นอยู่หน้าจอสิ
คือมันเป็นรอยเขียวช้ำแดงแบบนี้
ครับแล้วก็เฟซบุ๊คชื่อว่าอีจ๊อกเนี่ยนำคลิปมาโพสต์ไว้
พร้อมข้อความบอกแบบนี้รับบทนางฟาดหนึ่ง
วิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
สมควรแล้วใช่ไหมคะกับการทำโทษแบบนี้
นี่สื่อให้เห็นว่าเป็นถึงครูอาจารย์
แต่กลับใช้กำลังไม่ใช้สมอง
นี่นะอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกโพสต์ออกมานะครับ
แล้วก็คนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ว่าทำไมครูลงโทษกันแบบนี้
ลงโทษหนักโอ้โหหวดวงสวิงสักขนาดนี้เลยเหรอ
หลายคนบอกว่าครูนึกว่าตีก๊อฟหรือเปล่า
อันนี้มันชีวิตคนอันนี้มันขาเด็กนะ ค่ะเนี่ย
ได้เห็นมันเป็นรอยช้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ก็มีอีกหลายคอมเมนต์ก็น่าจะเป็นสิทธิ์เก่าของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าหลายคนได้ดีก็เพราะไม้เรียวของครูนี่แหละ
เด็กที่จบออกมาแล้วก็ได้ดีเพราะไม้เรียวของครูนั่นแหละ
ครูสอนดีนะครับผมเคยเรียนอยู่ที่นี่ถามว่าสอนดีไหมครับ
ก็เป็นวิทยาลัยที่หลวงพ่อคูณสร้างให้เมื่อก่อนอาจจะโหดกว่านี้อีกนะฮะ
แต่เป็นวิทยาลัยแบบปิดอยู่เข้าตรงเวลานะครับ
ออกตอนหมดคาบเรียนเข็นมอเตอร์ไซค์เข้าวิไล
ไม่รู้ว่าเลิกหรือยังกางเกงขาเดฟโดนตัดขาทิ้งหมดเลย
ผมยาวเกินนิ้วเนี่ยโดนตัดหมดเลยนะฮะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการลงโทษอยู่เหรอ
หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นสองทางไงคุณ
บางคนก็บอกไม่เห็นด้วยกับการถูกตีแบบนี้เพราะมันแรงไป
บางคนก็บอกไม้เรียวก็สร้างคนมาได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ และทีนี้เมื่อวานนี้ไงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่
วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอยู่ที่อำเภอด่านขุนทศ
ที่โคราชเนี่ยนะคะไปเจอผอวิทยาลัย
ก็คือผอแสงดาวศรีจันเวียง
ก็จะถามผอนี่แหละเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
ผอก็ยอมรับนะว่าเหตุการณ์นี้คลิปที่มันออกไปเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยจริง
แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงแล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ตัวผอได้ไปเยี่ยมนักศึกษา
รวมถึงไปเจอผู้ปกครองให้กำลังใจพูดคุยกันด้วยดีแล้ว
แล้วทีมข่าวของเราก็มีโอกาสได้เจอนักศึกษาทั้งสี่คนไง
เขาก็เปิดเผยกับนักข่าวนี่สี่คนนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นที่พวกเราถูกลงโทษเป็นช่วงที่เข้าแถว
แต่ว่ามีนักศึกษามาสายมาสายกันประมาณสามสิบกว่าคน
น้องพวกนี้เป็นกลุ่มที่มาสายด้วย
ทีนี้ นักศึกษาที่มาสายก็เลยถูกครูตีคนละหนึ่งครั้ง

เพราะอาจารย์ตักเตือนอาจารย์ฆ่าโทษมาหลายครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือไม่ใช่จู่มาแล้วตีเลยนะ
เขาก็มีเลเวลมีขั้นของการลงโทษ
คือมีการให้บำเพ็ญประโยชน์ในวิทยาลัย
แล้วเขาบอกว่ามีการให้ยกเสาไฟฟ้า

เพราะว่าหลังจากที่ผู้สื่อข่าวของหลายสำนัก
เข้าไปที่วิทยาลัยแห่งนี้ไปสัมภาษณ์น้อง
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยปรากฏมันเป็นประเด็นฮะ
เพราะว่าในโลกโซเชียลคือในเพจเดิมเพจอีจ๊อกเนี่ย
เขาออกมาโต้แย้งบอกว่าที่สื่อไปสัมภาษณ์เนี่ย
ไม่ใช่เด็กนักเรียนไม่ใช่นักศึกษาที่ถูกลงโทษจริง
เป็นนักศึกษาที่ทางวิทยาลัยจัดมาเพื่อให้อวยวิทยาลัย

เพราะเขาอัปเดตข่าวล่าสุดในเพจอีจ๊อก
บอกว่าที่มีนักข่าวไปที่วิทยาลัย
แต่นักเรียนที่ถูกจัดให้อยู่ในห้อง
แล้วคัดคนที่พูดอวยวิทยาลัยให้ไปสัมภาษณ์แทน

แต่ทั้งจริงฟาดไปสามครั้ง
แล้วก็ไม่ใช่ใช้ไม้เรียวนะคะ
ยิ่งปิดบังยิ่งเปิดเผยค่ะ
แล้วก็เป็นภาพของขาของนักเรียนที่ถูกลงโทษ
แล้วก็อัปเดตว่าน้องที่โดนฟาดอาการยังเขียวช้ำอยู่
และตอนนี้ครอบครัวของน้องกำลังไปแจ้งความ

คุณแต่คือพอเพจอีจ๊อกเขามาพูดแบบนี้
คือเขาบอกไงเขาบอกว่ามันไม่ได้มีการจัดฉาก

ใช่แล้วก็บอกว่าเด็กที่มาสัมภาษณ์นั้นน่ะ

แล้วตัวเด็กเองก็ไม่มีใครติดใจกับเรื่องนี้

ฟังอาจารย์ไหมที่เป็นคนลงโทษนะฮะ
อาจารย์สุพฤษฐ์ก็บอกว่าสำหรับบทลงโทษของเด็ก
ตัวอาจารย์ลงโทษมาหลายครั้งแล้ว
เตือนตลอดเลยเรื่องให้เด็กมาเข้าแถวให้ทันเวลา
แต่ปรากฏว่านักศึกษาหลายคนไม่ฟัง
ทีนี้อาจารย์ก็เลยลงโทษโดยการใช้ไม้ตี
อันนี้อาจารย์ก็บอกนะตีไปคนละครั้งไม่ได้ตีแรงมาก
แล้วตัวอาจารย์ก็ยืนยันว่ายังรักแล้วก็หวังดีกับลูกศิษย์ทุกคน
ถามอาจารย์เนี่ยมันกลายมาเป็นข่าวดังแบบนี้อาจารย์โกรธไหม
ที่นักศึกษาเนี่ยเอาคลิปไปลงบอกว่าจริงก็ไม่ได้โกรธนะ

แต่ก็อยากให้เข้าใจความหวังดีของอาจารย์จริง